คุณผู้ชมทีนี้ไปที่สระบุรีกันหน่อยนะคะ
กู้ภัยได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ากำลังขับรถจะไปทำงาน
แล้วไปเจอหมาตกท่อ ท่อสามท่อหมาตกทั้งหมดเนี่ย
หมาเหรอ สองบ่อสามหมา

อะบอกแค่นี้แหละค่ะนี่ค่ะพอกู้ภัยมาถึงนะคะก็
พบกับพลเมืองดีนะคะอายุสี่สิบสองปีเป็นคนแจ้งค่ะ

ก็ตรงที่จุดที่เขารอก็คือปากท่อระบายน้ำ

ตกอยู่มันพบเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวคอยดูนะคะ
แล้วก็ห่างไปนี่เห็นไหมเจอแล้วนะคะ
บ่อแรกสองตัวห่างไปประมาณสามสิบเมตร
บ่อที่สองไปพบลูกหมาอีกหนึ่งตัว
นี่เอ็นดูมากเลยมันมองขึ้นมาเนี่ย ใช่
แป๋วเลยคือช่วยฉันเถอะช่วยเอาฉันขึ้นไปทีนะคะ

คือตอนที่คุณหนุ่มพลเมืองดีกับกู้ภัย
พยายามช่วยกันนำบ่วงมาคล้องที่คอหมา
แล้วช่วยเอาขึ้นมาเนี่ยช่วยไม่ได้นะ

เพราะว่าหมาเนี่ยคือมันมีทีท่าและท่าทีเหมือนตกใจกลัวค่ะ
คราวนี้กู้ภัยก็เลยต้องแจ้ง
ขอกำลังเสริมจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสระบุรี
แล้วอุปกรณ์มาเสริมด้วย
นี่จังหวะนี้ดึงขึ้นมาได้แล้วนะคะ

พอลงไปในบ่อนะคะแล้วก็ใช้เชือกทำเป็นบวง
หมาทั้งสองตัวบ่อแรกขึ้นมาได้สำเร็จ

หมาบ่อที่สองตัวที่สาม
ช่วยมันยากมากเลยค่ะเพราะมันตกใจกลัว

คือมันขยับเข้าไปแล้วการช่วยเหลือมันก็ยากลำบาก
ทีนี้ต้องทำยังไงอะ ได้ยินเสียงคน ได้ยินเสียงคนพูดกับเขาไหมเออออกมาเถอะออกมาเถอะ ขวางขนาด เออเนี่ยมันขยับเข้าไปลึกไป
ได้ยินเสียงคนพูดหรือเปล่าไหมเออออกมาเถอะ
หนุ่มพลเมืองดีบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยตนเองขี่รถจอยอรถจักรยานยนต์เพื่อจะไปทำงานผ่านมาตรงจุดนี้แหละเสียงหมาร้องโหยหวนเชียตลอดเลยนะเขาก็เลยแบบอ้าวหมามาจากไหนอะไม่นิ่งดูดายค่ะไปดูเลยนะคะแล้วก็พบว่าหมาเนี่ยมันตกท่ออยู่ค่ะ

ผมก็ไม่รู้ว่าหมาครับมาจากทางไหนมั่งอะเนาะ ก็วิ่งไล่กันตรงนี้ตรงป่านี่แหละ แล้วเป็นไงพี่ภูมิใจไหมได้ได้ช่วยเหลือ ชีวิตของหมาเนี่ย

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณใกล้กับเรือนจำ

แล้วก็ต้องชื่นชมพี่เขานะที่มาช่วย
คือเขาต้องหาทางต้องคิดวิธีการ
ว่าจะทำยังไงจะช่วยยังไงนะฮะ